ยายามที่จะ ดูแลนะครับระบบแท็กซี่สาธารณะให้ดีที่สุด
เพื่อเป็นการให้บริการพี่น้องประชาชน
ขณะนี้ก็มีการเพิ่มมาตรการหลายเรื่องหลายราวด้วยกัน
จะเรียบเรียงให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าสู่การ
การให้ข่าวหรือการแถลงข่าวในเรื่องนี้เลยนะครับ
จากกระแสข่าวที่ว่ามี แท็กซี่นะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้เชิญตัวมาแล้วนะครับมชสามหกหกหกนะครับ
มีการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารแล้วก็มีการใช้วาจาที่
ค่อนข้างจะถือว่าไม่สุภาพนะครับ รวมทั้งมีผู้สื่อข่าวหลายท่านสงสัยว่า
มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนหรือไม่เดี๋ยวก็จะแถลงให้ทราบนะครับ
ก็ประเด็นที่เกิดเหตุก็เป็นประมาณนี้นะครับ
วันนี้ทางผู้ตรวจการขนส่งหรือนายทะเบียนเนี่ย
ได้เชิญตัวนะครับ คุณรุ่ง รุ่งนภา รุ่งนครครับ
คุณรุ่งนคร นะครับ ก็คุณรุ่งนครมาแล้วก็ให้ปากคำไปเรียบร้อยแล้วครับ
กับทางฝ่ายที่เปรียบเทียบปรับนะครับ เรื่องนี้มีท่านใดจะสอบถาม
ประการใดนะครับ ประการแรกจากการที่สอบสวนเปรียบเทียบปรับ
คุณรุ่งนครเนี่ยนะครับ ก็ได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับ
ไปในสองข้อหาคือข้อหาแรกข้อหาปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
นะครับ ในในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
และก็ข้อหาใช้กริยาวาจาไม่สุภาพอีก หนึ่งพัน บาท นอกจากนั้น
ก็มีการ ให้เข้าอบรมนะครับเรื่องเสริมสร้างจิตสำนึก
ในการให้บริการผู้โดยสาร สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พักใช้ใบอนุญาต สามสิบ วัน
นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางกรมการขนส่งทางบกดำเนินการกับทุกกรณี
ที่เป็นลักษณะนี้นะครับตั้งก่อนหน้านี้ก็ดำเนินการเช่นนี้มาก่อนครับผม
เหตุอย่างนี้ก็ดำเนินการเช่นเดียวกัน นะครับ ครับ

ให้พี่แท็กซี่เล่าเหตุการณ์วันนั้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในมุมของเราที่เราขับมาตั้งแต่แรกเลยเรื่องมันเกิดจากอะไร ตัวเล็กเอาไม้ ไม้จ่อเลย
สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เรื่องเกิดขึ้นมาตรงที่สุขุมวิทซอยสามสามนะครับ
ผู้โดยสารที่เรียกรถผม ผมไม่รู้หรอกว่าเขาคือใครนะครับ
ผมเปิดไฟว่างจริงครับ แล้วผมก็ส่งสัญญาณบอก
ผู้โดยสารสองท่านนั้นว่า ตรงนั้นมันเป็นหัวมุมปากซอยที่เป็นขาวแดงด้วย
มันจอดไม่ได้นะครับ ซึ่งในรถผมเปิดไฟในเก๋งนะครับ
แล้วมองเห็นตัวผมชัดเจน ผมก็นึกว่าเขารู้แล้วว่า
ผมไม่มีประสงค์ที่จะรับเขา ด้วยสัญชาตญาณของคนขับรถ
เราต้องมองฝั่งเลนขวาเพื่อจะออกจากซอยถูกต้องไหมครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายภาคหน้า
ผมได้ยินแต่เสียงเหมือนกับคนทุบรถฝั่งนั้นฝั่งซ้ายนะครับ
ซึ่งผมก็ลงไปถามว่าท่านทุบรถผมทำไม
เขาก็บอกว่าทำไมไม่จอด ก็ผมบอกคุณไปแล้วว่าผมจอดไม่ได้
ซึ่งรถผมเนี่ยเป็นคันที่สามนะครับที่เขาเรียก
ผมไม่รู้หรอกว่าสองคันผ่านหน้านั้นเขามีอะไรปากเสียงอะไรกันผมไม่รู้
แต่ด้วยความที่เรารักทรัพย์สินของเรานะครับ
ทุกท่านน่าจะมีทรัพย์สินเป็นสิ่งที่รักนะครับ
ถ้าเกิดมีใครมาทำลายทรัพย์สินของเรา เราก็ต้องพิทักษ์ทรัพย์สินของเราไว้
ผู้โดยสารท่านนี้บอกว่าถ้าเกิดผมทุบรถคุณแล้วรถคุณบุบ
คุณเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งรอยเกิดขึ้นมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นอยู่
ผมก็บอกว่าถ้าซ่อมจริงมันก็ไม่ถึงหรอกครับ แต่มันมันไม่ได้หรอกครับ
พันผมก็เลยว่าพันหนึ่งแล้วกัน ซึ่งคุณบอยก็จ่ายให้ผมไปพันหนึ่ง
มันก็ออกไป เรื่องราวก็นึกว่าจะจบแค่นี้ นี่คือคำพูดของผมสุด
ค่นี้ครับ แล้วกระแสที่มันออกมาแล้วเนี่ย เราก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักเหมือนกัน ถูกต้องครับ
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้นะครับ ขึ้นอยู่คนที่สามครับ
มือที่สามที่โพสต์เนี่ย ซึ่งผมกับคุณบอยเนี่ย
ซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าเป็นคุณบอยนะครับ สองคนนี้ไม่มีไม่มีส่วนรู้เห็นในการโพสต์คลิปนี้
ซึ่ง รายละเอียดที่ออกมาตามสื่อออนไลน์ตอนนี้มันเป็นความผิดที่ผิดเพี้ยนนะครับ
ความจริงจริงอะมันไม่ใช่อย่างที่เขาโพสต์ลงลงในโลกออนไลน์ตอนนี้
คำพูดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยากจะรู้ความจริง
ต้องเอาผมกับคุณบอยเป็นคนพูดครับ ไม่ใช่ออกจากปากคนที่สาม
ได้ไงว่าก่อนหน้านี้คุณบอยเรียกรถแท็กซี่ทั้งหมดสองคันแต่เหตุการณ์เป็นยังไงไม่ทราบรถ
ไล่เลียงเหตุการณ์สิครับ ออกมาจากปากซอย
รถที่จะออกซอยต้องชะลอปากซอยถูกต้องไหมครับ

ตอนนั้นผมบอกคุณบอยไปแล้วว่า ผมไม่สามารถรับคุณได้นะ
ซึ่งรถผมกำลังวิ่งรถผมไม่ได้จอดนะครับรถผมวิ่งอยู่
ผมส่งสัญญาว่าผมไม่รับ ผมรับไม่ได้มันจอดไม่ได้
ซึ่งจังหวะนั้นคนรถมันต้องมองซ้ายมองขวาอยู่แล้ว

ก็ได้ไปใส่น้ำหนักที่ฝั่งเลนขวาเพราะว่ารถที่มันจะสวนเข้ามาเนี่ยมันจะชน รถผม ประเด็นคือตรงที่ว่ารถคันแท็กซี่สองคันเนี่ยเรียกก่อนคุณบอยเรียกก่อนมาถึงคุณรุ่งนครหรือว่าคุณนครมีมีปากเสียงแล้ว ถึงเห็นสองคัน ผม
ผมออกไปแล้วครับ คลิปที่คลิปคลิปที่โพสต์เนี่ย
ถ้าพี่ไปดูรายละเอียดทั้งหมดพี่จะเห็นตอนที่ผมออกไปแล้ว
มันจะมีสัญญาณเสียงต่อมาอยู่นะครับ ไปฟังแล้วก็ไปดู
แล้วพี่พี่นักข่าวก็ไปดูว่า หลังจากที่ผมไปแล้วอะ
คือผมสิ้นสุดคำพูดตรงนั้นแล้วเนี่ย มันมีคำพูดต่อท้ายจากปากคุณบอยอยู่

ไม่ได้พูดครับถ้าถ้าจะทำอย่างนี้ คุณยิงผมสักนัดเลยดีกว่า
ถ้าคุณจะทุบรถผมแค่นั้นเองครับ ที่พูดว่าอย่างนี้ไม่ได้พูดว่าจะตีเขา ไม่ได้พูดอย่างที่คุณถามครับ

เงินหนึ่งพันบาทคุณบอยเสนอให้ผมเองครับเพราะว่ารถผมเสียหาย
ผมไม่ได้เรียกรักผมไม่ได้เรียกผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินด้วยซ้ำครับ
คุณบอยเสนอขึ้นมาเองครับ เอ๊ะแต่แต่โทษนะฮะแต่ในคลิปคุณพูดหนึ่งพันบาทไม่ใช่เหรอ
คุณบอยถามไงครับว่าคุณคิดค่าเสียหายเท่าไหร่
ผมก็เสนอไปหนึ่งพันบาทครับ อืมก็แสดงว่าคุณบอยไม่ได้เสนอหนึ่งพันบาทให้คุณแต่คุณเป็นคนบอกหนึ่งพันบาท ถูกต้องครับ
ความเสียหายของรถพี่เป็นอย่างไรบ้างคะ ก็มีรอยทุบด้านซ้ายครับ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนกระทำผมครับ
สงสัยอยู่นิดนึงทำไมเมื่อวาน

ถูกต้องครับ คือตำรวจเขาดูคลิป

สนอีกครับ แล้วหลังจากนี้เราจะแจ้งความไหมคะว่าคุณบอยทำลายทรัพย์สินของเราหรือยังไง

และสำหรับคนโพสต์นะคะเป็นบุคคลที่สามเราจะบอก อาจจะยังไงบ้าง ส่วนคนที่
โพสต์นะครับ ถ้าคุณไม่รู้อะไรความจริงจริงๆอะ
การทำให้บุคคลอื่นเสียหายอะให้คุณหยุดซะ ครับ
โลกออนไลน์มันก็รู้อยู่ว่ามันแพร่ทั่วโลกนะครับ
การที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายหยุดซะครับ ความจริงอะคุณไม่รู้จริงหรอก
ของคุณรุ่งนคร คุณรุ่งนครนะปกติคุณรุ่งนครมีรถแท็กซี่บ้างไหมครับเป็นของส่วนตัวที่ไม่ใช่สามหกหก
มีรถคันเดียวครับ แล้วรถแท็กซี่สองห้าสี่มขสองห้าสี่ หมดอายุ

บอกตามตรงนะครับผมไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้
แล้วผมไม่เคยเจอกล้องเยอะขนาดนี้ ปกติผมเป็นคนอย่างนี้นะครับ
พูดไม่หวานหรอกครับ แต่จริงใจครับ
คนเรานะครับ มันก็มีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหบ้างนะครับ
แต่ถามว่าเรารู้ว่าเราอยู่ในสภาพไหนเราอยู่ในอาชีพอะไร

หน้าที่บริการ ไม่มีหรอกครับที่ผมจะไปทะเลาะกับผู้ให้ผู้มีอุปการะคุณในรถ เขาเป็นคนเอาเงินมาให้ผมครับ
ผมขับอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ

ก็อยากจะฝากไปถึงคุณบอยนะครับ
ถึงท่านจะร่ำรวยขนาดไหน แต่ผมเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
การที่ผมเป็นผู้ถูกกระทำและผมต้องมาวิ่งแก้ข่าวอย่างนี้
ลูกเมียผมต้องกินข้าว บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อนะครับ
ผมต้องมาวิ่งแก้ข่าว ผมก็ไม่ได้วิ่งรถ รายได้ผมก็หายนะครับ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ